ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
พนักงานสอบสวนทั้งหมดเจ็ดนาย นะครับมีความผิด
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง สี่หนึ่งเก้า และไม่ปฏิบัติตามปวิยามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ
และผิดพรบตำรวจ ส่วนหัวหน้างานสอบสวน สามนาย
ผู้กำกับสถานี สี่นายนะฮะก็มีความผิด

จำนวนสองท่านนะฮะ มีความผิดตามไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง สี่หนึ่งเก้า ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
แล้วก็ผิดพรบตำรวจก็คือไม่ตั้งใจการปฏิบัติหน้าที่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้คือรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะในการสอบสวน วิธีการทำสำนวนของสนประชาชื่นนะคะ
ซึ่งวันนี้ตัวเลขที่สรุปออกมามีตำรวจทั้งหมด สิบหก นายด้วยกันนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านอ้างไม่ว่าจะเป็นคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือว่ากฎหมายใดก็แล้วแต่เนี่ยคือเจ็ดคนเป็นพนักงานสอบสวนนะคะ
พนักงานสอบสวนเจ็ดคนที่ว่านี้คือผิดทั้งไม่ทำตามขั้นตอนสอบสวนคดีอาญา
สอบสวนไม่ครบถ้วนตามกระบวนการแล้วก็ไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ในขณะที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนสามนาย
ผู้กำกับการสี่นายแล้วก็รองผู้บังคับการสองนายคือผิดคือฐาน
ไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ส่วนความผิดอาญาหรือรายละเอียดความเชื่อมโยงอื่นกับหญิงไก่
เหนือจากแค่เรื่องของวินัยนั้นยังอยู่ในกระบวนการสอบนะคะ
ไม่ได้ตัดทิ้งยังอยู่ในกระบวนการสอบยังไม่มีการเด้งใครทั้งสิ้น
ยังไม่มีใครออกนอกราชการอยู่ตอนนี้ทั้งสิ้นนะคะ
แต่ว่าที่เราจะคุยกันวันนี้ข้อมูลเต็มค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าท่านหนึ่งมาจากแม่เสรียงนะคะเรานัดท่านไว้ตั้งแต่ตอนนั้นขอโฟนอินนะคะ
คือประหลัดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรแล้วจริงแล้วตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ
ประธานสาพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทยประหลัดบุญยฤทธิ์นิปปวนิชนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนอันนี้ต้องมาค่ะเพราะมีความคืบหน้าล่าสุดเหมือนกันเกี่ยวกับอดีตคนขับรถของหญิงไก่ที่ตอนแรกนัดยี่สิบสองกรกฎาคมทำไมเมื่อไม่กี่นาทีนี้ถึงเข้าพบตำรวจนครบาลนะคะ
คนนี้ค่ะทนายความสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะคะประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ต้องคุณสงกรานต์ก่อนค่ะ คือตกลงข่าวที่ออกมาว่าโก้ตอนแรกนะยี่สิบสองกรกฎาคม ไปไปมาๆเมื่อสัก ครึ่งชั่วโมงเนี้ยเข้าไปเจอตำรวจนครบาลจริงหรือเปล่า?ครับ ถูก ต้องครับ
คือต้องบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโก้เนี่ยเข้าไปกับที่ปรึกษาเป็นชายคนหนึ่งดอดเข้าไปพบพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร เวลาที่ผ่านมาประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ แล้วไปให้ถ้อยคำเบื้องต้นแล้วครับ ไม่ได้แถลงก็ถึงบอกว่าโก้เนี่ยเค่ะ ค่ะ ค่ะ เขาไม่ได้แถลงนะคะ ก่ง โก้เนี่ยบีมบารมี โก้มีที่
ปรึกษาก็ต้องบอกโก้เก่งนะครับ เก่งแบบไหนก็ต้องให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองพิเคราะห์ดูครับคนขับรถคนหนึ่ง มีอะไรใครหรือไม่อย่างไร อีกไม่นาน สอบสวนกลางจะทำเรื่องนี้ให้กระจ่างครับ
ทนายสงการกำลังจะบอกว่าโก้ใหญ่มาจากไหนทำไมอยู่ดีนัดนหนึ่งได้อย่างนี้เหรอคะ?
ไม่ธรรมดาครับผิดปกติไหมครับ
เขาอาจจะไม่อยากให้เป็นข่าวไหมคะเพราะดูก็ไม่อยากให้เป็นข่าวตั้งแต่แรกแล้วนะ
ครับก็ไม่เป็นไรครับคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าการที่โก้เข้ามาพบนอนหนึ่งก็เป็นการแสดงเจตนาอย่างหนึ่ง
แต่ มันมีหลายเรื่องที่เป็นที่เคลือบแคลง ซึ่งทางสอบสวนกลางเนี่ยลงในพื้นที่ไปสอบที่แม่เสลียงที่ท่านปลัดอำเภอได้สอบน้องๆเด็กชาวเขาอยู่
ส่วนจะเกี่ยวข้องหรือไม่นั้น ผมไม่อาจตอบได้ ต้องให้ทางชุดสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ไปสอบเนี่ยกับปลัดได้ให้รายละเอียดเบื้องต้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวประหลัดได้ตอบแน่ๆแต่ที่แน่ๆทนายสงกรานต์กำกำลังมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโก้ที่เชื่อมโยงกับหญิงไก่ หรือข้อหาของหญิงไก่หรือเปล่าคะ ครับ

คือบอกเป็นนัยยะแต่บางทีในสำนวน

ก็คือก็บอกเลยว่าต้องเป็นเรื่องของทางเด็กชาวเขาเนี่ย
เขาจะรู้อย่างดีว่าโก้เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็คงไม่เป็นไร
แต่ในสำนวนเนี่ยของสอบสวนกลางเขามีอยู่แล้วนะครับ
แต่วันนี้ก็มาแสดงตัวโอเคสบายใจแล้วว่าโก้ยังมีชีวิตอยู่
แต่โก้ผมกำลังบอกว่าโก้นี่เก่ง
สามารถเข้าพบนหนึ่งได้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอด
มามีที่ปรึกษามาด้วยก็เก่ง
การนัดหมายก็เก่ง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทั่วประเทศกำลังดูอยู่เนี่ย
มีคำถามอยู่ในใจเหมือนผมแต่ผมคงไม่ตอบ
เอาให้รอให้สอบสวนกลางเนี่ยคลี่คลายในปมที่สงสัยต่างๆ
แล้วผมจะมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ทีนี้อย่างที่ทนายสงการบอกค่ะ
ประหลัดบุญยฤทธิ์นึกว่าจะไม่ได้พบกันซะแล้วนะคะ
มาราชการกรุงเทพพอดีคือเอาอย่างนี้ก่อนค่ะ
คือประหลัดเนี่ยทำหน้าที่ในการเหมือนกับ
คือนั่งคุยเหมือนกับสอบอดีตลูกจ้างหญิงไก่
สี่ห้าคนที่ผ่านมาเนี่ยใช่ไหมคะ ครับ

แล้วเอางี้เรียนถามแบบนี้คือ
คุณโก้เนี่ยเขาเป็นแค่อดีตคนขับรถหญิงไก่ป่ะคะ

แต่ว่าจะถูกไปไหนก็จะถูก
คุณหญิงหญิงไก่เนี่ยแนะนำว่าเป็นมือปืนด้วย

บอกกับอะบอกกับคนทั่วไปนะคะว่าตัวเองมีมือปืน

แล้วโทษนะคะคือน้องเขาเคยเห็นไหมว่า
พฤติกรรมของคุณโก้เขาเป็นไปในทางนั้นนะคะ

สอบมาเขาก็รู้จักโก้ดีฮะ
แต่ว่าเวลาไปไหนก็จะถูกแนะนำว่าเป็นมือปืน ค่ะ
โดยเฉพาะมันมันเกี่ยวกับการข่มขู่เยอะนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าน้องหลายคนถูกคมขู่ โดยหญิงไก่
โก้นี่ถือว่าเป็นคนนึงถ้าเข้าไปเจอตำรวจแล้ว
น่าจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติการของหญิงไก่
ได้มากที่สุดคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ครับผม
ผมก็ให้กับทางข้อมูลกับทางนครบานเข้าไป
ที่ที่ชุดที่ไปที่แม่เสลียงนะครับ ค่ะ
โก้เนี่ยคือหัวใจของของงานนี้
ส่วนหนึ่งเพราะว่าโก้จะตามกับหญิงไก่ไปทุกที่
ไปรับเด็กไปบ่อนไปต่างประเทศไป

ข้อมูลที่ได้จากโก้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญ
ประหลัดบอกว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยเหรอคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็น
เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญดีกว่าครับเป็นส่วนสำคัญ
หลัดได้สอบอดีตลูกจ้างหญิงไก่ทั้งหมดกี่คนคะ

ที่สอบจริงที่ลงมือมีจริงก็มีประมาณสี่คน

รู้จักกันหมดคือเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งญาติกัน

พฤติกรรมเวลาเด็กสี่คนนี้คุยกับประหลัดเนี่ย

เหมือนกันครับตรงกันครับผม อะไรบ้าง
อะไรบ้างที่ชัดเจนว่าใช่ตรงกันนะคะ ครับผมยังไงก่อนก่อนจะไปก็
ขอขอบคุณสื่อสื่อมวลชนในพื้นที่โดยเฉพาะไทยรัฐ แล้วก็ทุกสื่อนะที่เชียงใหม่ที่มาเพราะว่าไม่ ค่ะ

บางทีเขาไปขอเข้าไปในพื้นที่เพื่อขอน้องไปอยู่ด้วย
ทางพ่อแม่เขายังลังเลแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนหญิงเคยใช้ว่าเป็นคนหญิงสุชาดา
พอเป็นคุณหญิงแล้วความเชื่อถือก็โอเคแล้ว
อันนี้บอกกับเด็กทุกคน บอกกับคนรอบข้างคุณพ่อแม่เด็กว่าเป็นคนหญิง
อันที่สองเนี่ยเขาพูดจาหวานล้อม
พ่อแม่ไม่อยากให้ไปนะครับจากออกไป
ถึงขนาดบางคนก็เสียใจที่ได้ให้ไปเพราะว่าหลงคำเชื่อใจ
แต่เขาบอกว่าจะให้เข้าไปศึกษาเล่าเรียน
คนแรกเลยที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะน้องน้องดารินเนี่ย
ดารินก็บอกว่าจะให้ไปเรียนต่อ

น้องกรุณาก็ไม่บอกเขามาจะมาเรียนก็ไม่เรียน

อันนี้แน่นอนโดนหวานล้อมให้ไป

ห้าพันห้า หกพันห้า ก็ไม่ให้เขา
บางคนอยู่มาก็ให้แค่เดือนแรกให้แม่ไป ห้าพันห้าร้อย

ให้พันเดียวไว้ค่าอาหารด้วย
อันนี้ อันนี้คือพฤติกรรมที่ชัดเจนนะเนี่ยก็ผิดกฎหมายเยอะแล้ว
แล้วก็มีอีกหลายประเด็นที่เข้าๆที่สำคัญที่สำคัญคือเด็กจะออก
กรณีที่ถูกแจ้งกรณีที่ทางชุดสืบสวนจากนครบานเข้าไปนะฮะ
ท่านภูมิกับแบงค์เข้าไปเนี่ยหลังจากที่ได้เจอก็

แล้วก็เข้ามาแจ้งข้อหาค้ามนุษย์
เลขคดีที่ แปดเก้าห้า เนี่ย

ข่มขู่ว่าจะตำรวจจับจะจับกลุ่ม
เด็กหลายคนเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะเด็กชาวปกยอเราเนี่ยเด็กในพื้นที่เนี่ยเขาไม่อยากจะมีเรื่องมีราว
เขาตั้งใจจะทำงานเขาต้องการจะมีอนาคตพอถูกดำเนินคดีอย่างนี้เขาก็เจ็บปวด
เขาก็ไม่หย่ากันแต่ว่าไม่มีใครยอมรับนะครับผม
ว่าเรื่องหญิงไก่เนี่ยต้องเห็นกระบวนการสืบสวนทั้งหมดสอบสวนทั้งหมดทางคดีอาญาของไทย
ต้องมานั่งปรับปรุงใหม่หมดแล้วล่ะครับ เพราะว่าพอเกิดขึ้นมาเนี่ยนะเด็กไม่ยอมรับนะครับ
ว่าผิดทุกคนไม่ยอมรับแต่เขาบอกว่าถ้าไม่ยอมรับ จะแจ้งความจับแม่จับน้องจับคนรักอย่างเงี้ย
คือเด็กพวกนี้น่าสงสารมากเขายอมเสียสละตัวเขาเพื่อที่จะให้ญาติพี่น้องรอบข้างเนี่ย
ได้อยู่อย่างสุขสบายไม่ต้องมีประวัติมณฑิน
คือทุกคนเจอเจอรูปแบบเดียวกันหมดคือขั้นตอนเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ

คือที่บอกว่าเป็นคุณหญิง ไม่จ่ายค่าจ้างนะคะและที่บอกว่าจะให้เลี้ยงก็เลิกกลางคันเนี่ยนะคะ
แล้วพอจะออกเนี่ยก็แจ้งขู่ว่าจะแจ้งความจับไม่จับพ่อจับแม่ก็จับแฟนเนี่ยนะคะ

นี้ทั้งหมดใช่ไหมคะ ตรงตรงกันกับสามครอบครัวที่เราคุยเนี่ยช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหมดไหมคะ
คือตรงกับที่ทางท่านปลัดบอกนะครับ แล้วก่อนเข้ารายการนี้ต้องบอกว่าสำนักงานคุ้มครองแรงงานประสานผมมาแล้ว
ก็ให้ผมเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานและพาเด็กไปยื่นเรื่องที่สำนักงานคุ้มครองแรงงาน

ที่เมื่อสักครู่นี้ที่ประหลัดพูดมาเนี่ยนะคะคือประหลัดกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ย
น่าจะสังเกตเห็นรูปแบบนี้เหรอคะ
ผมใช้คำนี้นะฮะในฐานะที่ผมเป็นพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองนะฮะ
เคยทำสำนวนมาถ้าไม่ปัญญาอ่อนเกินเกินไปผมว่ามันน่าจะพิจารณาได้ฮะ
ใช้คำนี้เลยครับเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ฮะ
ดีที่มากมายขนาดนี้ของกลางของกลางเด็กผมผมสอบถามเด็กนะฮะ
เด็กบอกว่าของกลางที่แจ้งก็ยังอยู่ที่ตัว
หมายถึงว่าที่ไปแจ้งความไว้ว่าของหายก็ยังอยู่ใส่ที่ตัว
แล้วก็ของหายก็ ก็ได้คืน ได้คืนมาง่ายๆอะ
ได้คืนมาบอกว่าเข้ามาคืนแล้วใส่ถุงมาคืนแล้ว
ทำไมเมื่อใส่ถุงมาคืนแล้วหญิงไก่ไม่ไปบอกพนักงานสอบสวนว่าเอาของมาคืนแล้ว
จะได้เป็นเหตุลดโทษให้เด็กเขา
แล้วคิดดูเนี่ยห้าล้านสิบล้าน เงินหายต้องห้าหกแสน
ไม่มีความสนใจไม่ได้ไปตามเลยเหรอฮะ
มันเป็นตาบาปนะครับถ้าคนเดียวพอได้นี่หลายคนต่อหลายคน
ซึ่งมันก็ซ้ำเดิมวิธีการซ้ำเดิมรูปแบบซ้ำเดิมถูกไหมค

คือยุทธวิธีของหญิงไก่หรือเจ๊ไก่เนี่ย
ผมเรียกว่าถ้าเป็นหญิงไก่มันดูแล้วสวยไป
ของเจ๊ไก่เนี่ยนะครับวิธีเดียวกันก็คือว่า
ไปกล่าวหาเขาสิบกว่าล้านนะครับ แล้วก็ทองเนี่ยสิบบาทต่อแท่งนะ
ตั้ง สี่สิบ แท่งก็ สี่ร้อย บาท แล้ววิธีการดำเนินคดีกับเหยื่อแต่ละรายเนี่ย
ก็บอกว่า ตัวเหยื่อเนี่ยเอาทองไปจำนำลงรับจำนำแห่งหนึ่งไม่มีชื่อ
เสร็จแล้วเจ้าของโรงรับจำนำเนี่ยยึดเอาไว้ ผมถามว่ามีโรงรับจำนำไหน
ประเทศไทยที่ไปยึดทรัพย์สินเขาได้ มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ติดต่อมา
ยังพนักงานสอบสวนและขอคืนแล้วบันทึกว่าได้ส่งมอบให้กับผู้เสียหาย
เก็บรักษาไว้ wording เดิมๆแบบนี้ผมอ่านสำนวนมา
ผมทำคดีมามากมายมันผิดปกติวิสัยมันไม่ใช่แล้วอีกประการหนึ่ง
หลายคดีเอามาคืนหน้าห้อง มันดูลิเกมากเกินไปหรือเปล่าครับ ค่ะ
ใส่ถุงดำมาวางไว้หน้าห้อง มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับอืม
มันผิดปกติ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงบอกว่าในระบบกล่าวหาของไทยจริงแล้วดีอยู่แล้วนะครับ ค่ะ
เพียงเป็นจุดบางคนเท่านั้นที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปในทางที่มิชอบหรือไม่
ฉะนั้นแล้วผมต้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ค่ะ
หรือฝากทางรายการเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช้มาตราสี่สิบสี่จัดการให้เด็ดขาดในกระบวนการหญิงไก่ทั้งหมด
แล้วผมจะมีข้อมูลลับส่งให้ท่าน
ขอรู้ด้วยได้ไหมอะ เดี๋ยววันถัด
ไป เอาค่ะ ค่ะขอนิดเดียวค่ะก่อนที่เราจะไปพักกันนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่ปลัดตั้งข้อสังเกตคำถามคือว่า
มีน้องพูดถึงพนักงานสอบสวนหรือตำรวจในพื้นที่

คือลักษณะที่โดนเนี่ยโดนเหมือนกันป่ะคะ?
การสอบสวนเนี่ยมันต้องสอบสวนโดยไม่มีข้อสงสัย

หลายคนบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย ให้ลับๆไปซะ
คือเขาจะใช้คำนี้ฮะรับไปก่อน
เกี่ยวพันกับหญิงไก่รับไปก่อนเดี๋ยวมาช่วยทีหลัง

หญิงไก่พูดแล้วก็คุยกับทางพนักงานสอบสวนอยู่

ค่ะ เอางี้เดี๋ยวขอพักสักครู่

เพราะวันนี้การแถลงข่าวของทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
ค่อนข้างกระชับนะคะค่อนข้างกระชับ

ตกลงแค่ไม่ทำตามขั้นตอนการสอบสวน

แล้วก็แค่ไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่จริงหรือ

คุยกับพลตำรวจตรีจารุวัฒน์
วัยสยะนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ

กรณีของความผิดอาญาที่สอบอยู่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้มันกินวงแค่ไหนคะทั้งเรื่องความ
ที่มันมีข่าวมานะคะทั้งเรื่องความสัมพันธ์การเนี่ยการพูดจากันต่อหน้าการมีส่วนร่วมในการให้คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเซ็นรับไป
ตอนนี้มันกินวงแค่ไหนคะท่าน
คืออย่างที่ผมแจ้งนะครับคณะกรรมการผมเนี่ยผมตรวจสอบเอกสารการปฏิบัติงานว่ามีมูลหรือเปล่า
ในเรื่องของข้อเท็จจริง ในข้อเท็จจริงว่า หลอกให้เซ็นชื่อหรืออะไรพวกเนี้ย
เรายังไม่ไปถึงนั้นนะฮะเพราะว่าในในในเรื่องของข้อที่จริงเนี่ย
จะให้อยู่ในรูปของคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ซึ่งการสอบสวนข้อเท็จจริงนี่จะสอบไปในถึงแง่ความสัมพันธ์รายบุคคล
ว่ามีใครรู้จักหญิงไก่เป็นพิเศษมีธุรกิจร่วมกันหรือเปล่าทำอะไรร่วมกันหรือเปล่า

ใช่ครับเพราะเรื่องในเรื่องของขั้นตอนของการสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ย
สืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยก็จะละเอียดนะ
จะสอบทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แล้วมาประมวล นะฮะว่า มีความผิดอะไรบ้าง

ซึ่งมันเป็นขั้นตอนของการดำเนินคดีทางวินัยของตำรวจ
นั่นก็คือตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีมีมูล หรือข้อเท็จจริงมีมูลนะ
ก็ตั้งให้ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยหากพบ
ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ก็เราเสนอไปแล้วนะครับ
จะต้องตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงถ้าตั้งตั้งแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าอันนี้จะใช้เวลานานพอสมควรเพราะมันจะละเอียดมาก
ท่านมันมันมีกรณีถ้าสมมติเราเทียบเคียงข่าวนะคะเวลาเกิด เหตุการณ์ก็อะไรก็แล้วแต่ที่ผิดกฎหมายในพื้นที่สนใดก็แล้วแต่เนี่ยเรามักจะเห็นว่ามันมีการเด้งมันมีการโยกดิฉันไม่ได้บอกว่าต้องโยกต้องเด้งตอนนี้นะคะแต่คำถามคือว่าคือเทียบเคียงกันความใหญ่ของคดีนี้นะคะแล้วที่ยังไม่เกิดการโยกย้ายหรือกระทั่ง

คงจะต้องให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพิจารณา นะครับ ก็คงครับ ค่ะ ท่านคะค่ะขออภัยค่ะที่แทรกเดี๋ยวเวลาไม่พอถ้ามีความคืบหน้าดิฉันขออนุญาตต่อสายคุยกับท่านรองอีกครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณท่านสำหรับตอนนี้ก่อนนะคะขออภัยค่ะสวัสดีค่ะ

เป็นคนตั้งข้อสังเกตไว้ถึงการทำงานของ ของต้นทางกระบวนการยุติธรรม มันมัน
คดีหญิงไก่เนี่ยมันทำให้เห็นกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวนการเลยนะครับ
เพราะว่าอย่างนี้ชาวชาวเขาเนี่ยที่เขาไปอยู่บ้านเนี่ย
เขาก็มีโอกาสน้อยอยู่แล้ว แล้วมาสอบสวนกันแบบนี้ต้องให้โอกาสเขามากกว่า
หนึ่งเมื่อมีคนแจ้ง สองรับสารภาพ ตัดสินไปเลย
ผมว่ามันไม่ใช่อะมันน่าจะถามมาก่อนว่ามันเกิดอะไร
มันคดีมันซ้ำถ้าคดีแรกก็พอไปได้
พอดีสองรูปแบบเดิมรูปแบบเดิมชีวิตคนนะครับเขาก็เป็นคนไทย
ผมยืนยันว่าเด็กทุกคนเป็นคนไทยเป็นคนรักอนาคต
แล้วโดนแบบนี้มาเขาถูกดำเนินคดีอาญาถูกข่มขู่บางคนหนี
ถูกดำเนินคดีว่าจะแจ้งจับจะแจ้งความจับจับถามหนูเรื่องอะไร
ฉันจับได้ก็แล้วกัน ขนาดพูดว่าจับได้ก็แสดงว่าต้องไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
ชีวิตคนนะฮะถูกจับมันผมว่าผมก็ฝากไว้อย่างเหมือนท่านทนายสงกรานต์ว่า ครับ
ผมยืนยันว่าอย่างนี้รัฐบาลทุกรัฐบาลอาจจะทำอะไรได้
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแต่ความเป็นธรรมเนี่ยผมว่ามันให้ได้
รัฐบาลต้องให้ความเป็นธรรมกับเด็กที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทุกคนที่มีความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกัน
บางทีผมว่าในเคสลักษณะของหญิงไก่เนี่ยนะครับ
ผมต้องบอกว่ารัฐบาลสามารถใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
คือมาตราสี่สิบสี่เนี่ยเข้าจัดการได้
อย่างน้อยเนี่ยเพื่อเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญต่อกระบวนการยุติธรรม ค่ะ
หากกระบวนการต้นทางเนี่ย มันบิดเบี้ยวอย่างไรแล้วเนี่ย ค่ะ
ถ้ายิ่งรอเนี่ยความเสียหาย ความศรัทธามันก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
เหลือเวลาน้อยแต่ต้องให้ได้สองเรื่องนี้
ที่อุดรธานีตกลงเศรษฐีนีที่อุดรธานีเนี่ย
อะไรที่ชัดเจนที่สุดที่ทนายสงการมีหลักฐานอยู่ตอนนี้

คืออย่างนี้ครับเศรษฐีนีเนี่ยเขาบอกว่าหญิงไก่ภัยปาพาไปรักษาตัว
ที่จังหวัดสกลนคร แล้วต่อมาหญิงไก่เนี่ย
บอกว่าไปจดแจ้งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
ถึงแก่ความตายจากโรคมะเร็ง และก็เผาเสร็จสรรพภายในวันเดียว

เป็นคนแจ้งมีชื่อการแจ้งตายที่ จังหวัดสกลนครโดยอ้างว่าเป็นโรคมะเร็ง ค่ะ อื
แปลกไหมครับ และเผาเบ็ดเสร็จภายในวันเดียวด้วย
นี่คือเคสของเศรษฐีนีที่จังหวัดอุดรธานี
ส่วนความคืบหน้าอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ลายเซ็นแม่มี คุณสุกรยาครับ
ที่บอกว่าเขาเซ็นครั้งเดียวทำไมมันไปโผล่ที่เอกสารหลายใบ
ก็วิธีที่จะให้สังคมได้เห็น หายจากความเคลือบแคลงสงสัย ค่ะ
ก็คือกระบวนการส่งตรวจพิสูจน์หลักฐาน
นี่นี่ไปทั้งยังคะ ยังครับผมว่าวันวันเสาร์เนี่ยนะครับ
ก็จะพาคุณสุกัญญาสิริม่วงเนี่ย ไปเซ็นลายมือชื่อแบบนี้นะครับ

นี่นี่คือลายเซ็นที่แม่มีนบอกว่าเซ็นไปครั้งเดียวป่ะคะ อันนี้คือ
นี่คือตัวอย่างลายมือชื่อ
แต่ปรากฏว่ามีลายมือชื่อแบบนี้ในสำนวน
เมื่อเขาบอกผมมาเราเป็นนักกฎหมาย
ถ้าเราไม่ฟังเขาก็แสดงว่าผมเนี่ยไม่ได้ความ
ก็เลยมาบอกว่าเขาสงสัยในลายมือในสำนวนต่างๆ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีตรวจก็ไม่ยากเลยครับ
ก็เอากากสำนวนที่มีรายชื่อสดๆหรือขอจากโจทก์
คือพนักงานอัยการมาส่งตรวจครับ
ไม่เกินเจ็ดวันรู้แล้วส่งไปยังกองพิสูจน์หลักฐาน
ส่งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ
ความเคลือบแคลงสงสัยที่สังคมกำลังจับตามอง

เดี๋ยวคงได้นัดมากันอีกเป็นระยะระยะ นะคะ ครับ
ขอปิดท้ายที่ประหลัดไม่เกินหนึ่งนาทีจบรายการแล้วค่ะ
เท่าที่ท่านสอบเด็กมาแล้วข้อมูลในพื้นที่แม่เสรียง
หรือแม่ห้องศรเนี่ยตอนนี้มากกว่าหญิงไก่ไหมคะ?

มีข้าราชการ มีบุคคล มีคนใหญ่คนโต
คือไม่ต้องคิดมากเลยครับ
ทำได้ขนาดนี้มันก็ต้องมีคนร่วมมือเยอะ

ก็เท่าที่ดูมามันก็คงสอบอยู่ฮะก็
กลุ่มคนคนขับรถ
การแนะนำตัวการที่ไปในหลาย ๆ พื้นที่ ค่ะ
ก็ยืนยันนะว่ามากกว่านี้แน่นอน
หลัดเนี่ยลงมาราชการเราคงไม่ได้เจอกันเร็วนัก
แต่เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าต่อสายคุยกันเหมือนเดิมนะคะ

วันนี้ขอบคุณทั้งคุณสงการนะคะแล้วก็ขอบคุณประหลัดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้คดีใหญ่
และอาจจะไม่ได้มีหญิงไก่คนเดียวสวัสดีค่ะ